การฆ่ากันตายที่จังหวัดพยาวกันหน่อยนะคะ
ผัวเมียนั่งดื่มเหล้าเมาได้ที่สักพักหนึ่ง

ญาติเองพอเห็นท่าไม่ดีก็พยายามที่จะเข้าไปห้ามปลาม

ไม่จบค่ะเดินตามเข้าไปและสุดท้ายไปความมีดนะคะ
แทงผัวเสียชีวิตค่ะที่นอนเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านเช่าในพื้นที่
บ้านหนองบัวเงินหมู่ห้าตำบลอ่างทองจังหวัดเชียงคำ
ขออภัยค่ะอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
ตำรวจลงพื้นที่ไปพร้อมกับแพทย์กู้ภัย
จุดเกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
ไปพบศพนายสมบูรณ์สะอิ่งแก้วอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี พื้นเพเป็นชาวจังหวัดแพร่
สวมกางเกงขาสั้นสีแดงไม่สวมเสื้อนอนหงายเลือดเนี่ยโอ้โหนองเต็มพื้นเลยนะคะ
ไปสำรวจตรวจสอบบริเวณศพ พบว่าลำคอด้านซ้ายมีบาดแผลชะกัน
ลึกถึงเส้นเลือดใหญ่ประมาณหนึ่งแผลบริเวณหน้าอกแล้วก็บ่า
มีบัตรแผลถูกของมีคมแทงอยู่หลายจุดเหมือนกัน
ใกล้กับศพไปพบนางสาวอุศนีใจเพลินอายุห้าสิบสามปี
เป็นภรรยาของผู้ตายรอให้ปากคำกับตำรวจ
ตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยยังมีอาการมึนเมาอยู่เลยนะคะ
พูดจาวกไปวนมาค่ะทีนี้นักข่าวไปสอบถามน้องสาวของผู้ตายเนี่ย
คือคุณพิมพิกาสะอิ้งแก้ว คุณพิมพิกาเนี่ยเล่าบอกว่า
พี่ชายกับภรรยาเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง
เดินทางมาทำงานที่จังหวัดพยาวได้สักประมาณสองสัปดาห์แล้ว
ที่ผ่านมาหลังเลิกงานทั้งคู่เนี่ย ก็จะนั่งดื่มสุรากันเป็นประจำ
แล้วก็มีปากเสียงแบบนี้เกือบทุกวันจนกลายเป็นเรื่องชินชาไปแล้วนะคะ
ก่อนวันเกิดเหตุทั้งคู่ก็ทะเลาะกัน
จึงเข้าไปห้ามปรามแล้วก็แยกทั้งคู่ออกไป
ดูเหมือนว่าเรื่องจะจบแต่ทั้งสองก็กลับมาทะเลาะกันอีก
สุดท้ายพี่สะพ้าย คว้ามีด แทงคอพี่ชายจนกระทั่งเสียชีวิต
จากนั้นตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียด
แล้วก็ไปพบมีดปอกผลไม้ยาวสักประมาณห้านิ้ว
ตกอยู่บริเวณพงหญ้าใกล้กับหน้าต่างของบ้านเช่าจุดเกิดเหตุ
มีคราบเลือดติดอยู่ด้วยก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
พร้อมกับควบคุมตัวนางสาวอุศนีไปสอบปากคำที่สพเชียงคำ
เบื้องต้นได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พร้อมกับส่งศพให้แพทย์ผ่าชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วเดี๋ยวจะมอบให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ส่วนภรรยาผู้ตายเนี่ยเล่าเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าที่ผ่านมาจะถูกสามีเมาสุราแล้วก็ทำร้ายร่างกายบ่อยครั้ง
ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันสามีจะเข้ามาทำร้ายตัวเธอ
สุดท้ายตัดสินใจหยิบมีดขู่สามีแล้วก็มีการต่อสู้กันขึ้น
เธอตัดสินใจใช้มีดแทงไปที่สามีหลายครั้งเพื่อป้องกันตัว
ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่านะคะ